จากเขื่อนแตกนั่นเองนะคุณผู้ชมทำให้พี่น้องชาวลาวเนี่ย
ได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายกันเป็นจำนวนมากซึ่งคนในวงการบันเทิงของเรา
นิ่งนอนใจนะคะเตรียมส่งความช่วยเหลือถึงพี่น้องที่ลาวกันเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงหนุ่มโตโนภาคินด้วยนะคะ
ที่ขอเคลียร์คิวงานแบบเร่งด่วน
เพื่อเตรียมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
และได้เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็น
เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในวันเสาร์นี้นะคะ
รวมถึงประกาศไม่ขอเปิดบัญชีรับเงินบริจาค
โดยผู้ที่ประสงค์จะร่วมบริจาคสิ่งของ
ให้ส่งไปที่ห้างยงสงวนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับที่ประเทศลาวนะครับ
นั่นก็คือเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยนะครับ
เขื่อนแตกนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ

พี่น้องชาวลาวของเรานะครับเสียชีวิตไปแล้วหลายสิบคนนะครับ
สูญหายอีกสองร้อยกว่าคนแล้วก็อีกหลายพันคนนะครับ

วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ ผมกับทีมนะครับจะลงพื้นที่
เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ
สิ่งที่เราต้องการนะครับคือหนึ่งเครื่องนุ่งห่มนะครับเสื้อผ้า
ผ้าอนามัยของผู้หญิงนะครับแพมเพิร์สเด็ก
ผ้าห่อศพ สี่ อาหารแห้งแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ
จุดรับบริจาคนะครับ คือที่ห้างยงสงวนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เมื่อผมและทีมถึงบินไปถึงอุบลราชธานีในวันที่
เราจะนำของทั้งหมดนะครับ เข้าไปช่วยผู้ประสบภัยพิบัติครับที่ประเทศลาว
ไม่มีการเปิดรับเงินบริจาคแต่อย่างใดนะคะ
ขณะที่พระเอกลูกครึ่งสายเลือดลาวออสเตรเลียอนันดาเอเวริงแฮม
ก็ได้โพสต์คลิปส่งกำลังใจในฐานะที่ตัวเองก็เป็นลูกหลานชาวลาว
และขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยที่ส่งสิ่งของและร่วมบริจาคเงินให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย
อนันดาพูดภาษาลาวทิ้งท้ายมาในคลิปด้วยนะคะ
แฟนคลับที่ติดตามโดยเฉพาะพี่น้องชาวลาวเนี่ยก็เข้ามาโพสต์ขอบคุณกันเยอะแยะเลยทีเดียว
สวัสดีครับ ผมอนันดานะครับ ผมเองก็ได้ติดตามข่าว ที่เขื่อนแตกที่ประเทศลาวนะครับ
ในฐานะที่ผมเป็นลูกลาวคนหนึ่งนะครับ ผมก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับ พี่น้องทุกๆคนที่ประสบภัยนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องคนไทยทุกคนด้วยที่ส่ง แรงใจและกำลังใจไปให้พี่น้องเราทุกๆคนนะครับ
รวมไปถึงทุกๆคนที่สมทบทุน แล้วก็บริจาคสิ่งของนะครับ ขอบคุณมาก สำหรับคนลาวทุกคนนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้เด้อสู้
สู้นะคะไม่เพียงแต่อนันดาไม่เพียงแต่โตโน่แต่ยังมี
อีกหลายๆความช่วยเหลือจากคนในวงการบันเทิงที่ตอนนี้กำลังรวบรวมแล้วก็เตรียมที่จะส่งต่อไปถึงพี่น้องที่สปปลาวที่ตอนนี้กำลังได้รับความเดือดร้อน
มีทั้งผู้ที่สูญหายมีทั้งผู้ที่ตอนนี้ไม่มีที่อยู่รวมถึงมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบริจาคข้าวของที่โตโน่บอกก็สามารถไปบริจาคได้นะคะ ที่ห้างยงสงวนอุบลราชธานีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวลาวด้วยนะคะ